ช่วงนี้เราตามให้ต่อนะครับความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการลักพาตัวน้องจีน่าไปจากบ้านนะครับ
น้องจีน่าเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนอยู่ที่บ้านห้วยฝักดาบที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
คือตอนนี้เนี่ยต้องไปขยายผลว่านายอาผะที่เป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
จะทำคนเดียวหรือเปล่านะคือนายอาผะนี่ก็ซัดทอดเอาไว้หลายคนนะฮะ
เมื่อวานบอกว่ามีลุงกับป้าของเด็กมาจ้างให้พาเด็กไป
แล้วลุงกับป้าเขาก็พาไปฝากไว้กับชาวบ้านอีกคนนึง อืม
นี่คือภาพล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐาน วันนี้เข้าไปที่บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของยายแท้ของน้องจีน่านะ ค่ะ
ยายแท้เลยนะครับแต่ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาที่นี่
มาตรวจมาหาหลักฐานอะไรนะ และที่สำคัญก็คือ

ยายของเด็กจะมาเกี่ยวอะไรด้วยกับการหายตัวไปของหลานสาว
นี่นะฮะ หรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะขยายผลให้นะครับ การสอบปากคำล่าสุดในวันนี้
ของนายอาผะผู้ที่ก่อเหตุที่เขารับสารภาพนะ
บอกว่าอุ้มเด็กไปจากบ้าน ซึ่งพี่ชายของน้องจีน่าก็ยืนยันว่าก็คือนายอาผะนั่นแหละ
แล้วพาไปทิ้งที่ปากถ้ำแต่ทำไมอยู่ดีเด็กถึงไปโผล่ที่กระท่อม
ซึ่งอยู่คนละทางกับปากถ้ำที่อยู่บนเขาที่หมู่บ้านเลย
เดี๋ยวมาติดตามนะฮะ นี่คือภาพล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนน้องจีน่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่

หลังจากที่ไปอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่เจอตัวนะครับ
ท่านผู้ชมครับน้องจีน่านะครับ
หลังจากที่เราเจอตัวเมื่อสองวันก่อนนะครับ
หายจากบ้านไปสองวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมง
ล่าสุดนี่คือภาพล่าสุดของน้องจีน่า

เห็นไหมฮะหน้าตาสดใสเลย

น้องจีน่าหายตัวไปตอนนั้นร้องไห้ทั้งวันเลยนะ
นี่คุณแม่ก็โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ

นี่คุณแม่อยู่กับจีน่าแล้วนะคะ จีน่ากินข้าวเก่งค่ะ จีน่าไม่งอแงแล้วนะคะ
นี่ค่ะ จีน่า จีน่าอยู่ไหนคะ?
นี่
นี่ค่ะ ค่ะ

ใช่ บอกไม่งอแงแล้ว

นี่เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าวันที่ ได้เจอตัวลูกสาว
แล้วก็มาโรงพยาบาลกันเนี่ยลูกสาวยังดูหวาดกลัวอยู่
ใช่ค่ะไม่ยอมให้อุ้มให้อะไรค่ะ
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าน้องมีใครพาไปไปเจอไปเจออะไรมาบ้างใช่ไหมฮะ
วันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมงเนี่ยก่อนจะกลับมาถึงบ้าน
มาถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
นี่คือคุณแม่ของน้องจีน่านะครับนางสาวมาลีปะศรีนะ
คุณแม่น้องจีน่าอายุยี่สิบสามนะครับถ่ายคลิปของลูกสาวนะครับ
คือถ้าดูจากใบหน้าน้องจีน่ายังมีร่องรอยที่โดนพวกใบย่าบาดรอยขีดขวนยังมีอยู่
แต่ดูหน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยนะเคี้ยวข้าวอย่างอร่อยนะฮะ
แต่ที่มือนี่ยังมีเข็มสายน้ำเกลือยังจิ้มอยู่เลยนะฮะอ่า
สงสัยคุณหมอคงรอให้แข็งแรงอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วอีกคลิปหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็นั่งอยู่บนตักของคุณพ่อ
นายสุริยะวงศิลารุ่งคุณพ่ออายุสี่สิบสามนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่าสภาพจิตใจของเด็กเริ่มดีขึ้นนะ
คุณพ่อคุณแม่นี่ทีแรกคุณพ่อบอกแรกลูกสาวแทบไม่ไม่ให้อุ้มเลยอะ ตอนนี้นั่งตักได้แล้วนะครับ ใช่ค่ะ
เอาละนี่คืออาการล่าสุดความคืบหน้าล่าสุดคุณแม่ของน้องจีน่าโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนแปดโมงเช้าวันนี้นี่เอง นี่ฮะบอกว่าตอนนี้น้องจีน่าโอเคแล้วน้องจำพ่อแม่ได้ พูดคุยกับพ่อแม่แล้วขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใดพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาถามไถ่และห่วงน้องชีน่า
คนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยวันนี้ไปติดตามกันเยอะเลยนะฮะ คือตอบข้อความกันถ้าไม่ทันใน เฟซบุ๊ก ด้วยครับ
อาการน้องจีน่าวันนี้นะฮะ ค่ะแต่ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูภาพล่าสุดในเวลานี้นะคะ
ที่บ้านห้วยฝักดาบที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่คุณภาคภูมิให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านของคุณยายของน้องจีน่า
ทำไมต้องไปที่นั่นนะคะเดี๋ยวให้คุณชมพู่สรันพัฒน์นักข่าวของเรารายงานสดมาจากในพื้นที่เลยค่ะเชิญคุณชมพู่ค่ะ
คุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
รวมไปถึงสภแม่แตงค่ะได้นำกำลังและก็หมายสารจังหวัดเชียงใหม่เข้าตรวจค้นบ้านของยายน้องจีน่านะคะ
โดยระหว่างการตรวจค้นนั้นมีคุณตาซึ่งเป็นตาเลี้ยงของน้องจีน่านำตรวจค้นในบ้านเพื่อเก็บพยานหลักฐานที่สำคัญอีกด้วยค่ะ
ตั้งแต่เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่ลงพื้นที่เก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่บ้านของนางนาคะ
ยายแท้ๆของน้องจีน่านะคะซึ่งตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านบ้านห้วยฝักดาบตำบลอินทนินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นบ้านของยายน้องจีน่าเด็กหญิงวัยหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนที่ถูกนายอาผะลักพาตัวจากบ้านไปเป็นเวลาสามวัน
หลังจากได้รับหมายสารจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อเข้ามาเก็บพยานหลักฐานตรวจ ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมค่ะ
โดยเฉพาะหลักฐานสำคัญในการเชื่อมโยงการหายตัวไปของน้องจีน่าโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานยังไม่เปิดเผยถึงรายละเอียดของการเก็บหลักฐานในครั้งนี้นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะในบ้านหลังนี้นะคะได้พบว่ามีนายจจือตาของน้องจีน่าซึ่งเป็นตาเลี้ยงของน้องจีน่า
นำพนักงานสอบสวนนะคะเข้าตรวจค้นแล้วก็เก็บหลักฐานในบ้านหลังดังกล่าวนี้ด้วย
ระหว่างการตรวจค้นนะคะได้มีการค้นหาพยานหลักฐานสำคัญสองอย่างค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่มุ่งเน้นตรวจสอบค้นหาหลักฐานสำคัญแต่ยังไม่พบสองอย่าง
ก็คือกางเกงของน้องจีน่าแล้วก็ผ้าขาวม้าซึ่งผ้าขาวม้านี้นะคะ
เป็นผ้าขาวม้าที่นายอาผะได้อ้างว่าเป็นเป็นอุปกรณ์ในการที่จะใช้ผูกเอว
ระหว่างนายอาผะกับน้องจีน่าระหว่างนำตัวไปทิ้งไว้บนกระท่อมนั่นเองค่ะ
โดยระหว่างการตรวจค้นในวันนี้นะคะพบว่ามีนายจะบูลือนะคะ
ซึ่งเป็นลุงของน้องจีน่าเข้ามาดูการตรวจค้นด้วย
โดยนายจบูลือนะคะได้เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่า
ตนเองนั้นไม่ทราบแน่ชัดว่าเจ้าหน้าที่ต้องการมาเก็บพยานหลักฐานชิ้นใดส่วนไหนบ้าง
แต่ว่าตนเองยืนยันแทนแม่นะคะหรือว่าคุณยายน้องจีน่า
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
พร้อมกับยืนยันกับทีมข่าวแล้วก็คุณผู้ชมนะคะว่า
บ้านหลังดังกล่าวนี้ไม่ใช่จุดซ่อนตัวของน้องจีน่าอย่างแน่นอน
นอกจากนี้นะคะยังยืนยันว่าการหายตัวไปของน้องจีน่านั้น
ครอบครัวต่างรู้สึกเสียใจและผิดหวังค่ะ
ที่สังคมกำลังตั้งข้อสังเกตแล้วก็จับพิรุธการหายตัวไปว่า
อาจจะเชื่อมโยงกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว
ซึ่งในวันนี้นะคะนายจะบูสือได้ยืนยันหนักแน่นผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าไม่มีทางทำร้ายหลานสาวอย่างแน่นอนค่ะ
รู้จักครับเป็นพ่อเลี้ยงนะครับเป็นพ่อเลี้ยงแม่แท้ๆครับ ครับ ครับ เป็นแม่แท้ของเรา เป็นบ้านคุณแม่ เป็นบ้านคุณยายของจีน่าแล้วตอนนี้คุณยายอยู่ไหนคะ คุณยายมาอยู่อยู่ตอนตอนนี้เหรอครับตอนนี้
ตอนที่ผมไม่อยู่นี่น่าจะมีสามคนนะครับ
คุณผู้ชมคะขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการปฏิบัติงาน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพสดของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะคะ

แล้วก็ได้ทราบว่าด้านในนั้นได้มีการขออนุญาตเจ้าของบ้าน
ในการเก็บหลักฐานบางชิ้นบางส่วนที่มีส่วนสำคัญ
โดยจะมีการให้เจ้าของบ้านหรือว่าคุณตา

อนุญาตแล้วก็ยืนดูการเก็บหลักฐานสำคัญ
ที่จะนำไปสู่การเชื่อมโยงการหายตัวปริศนาอีกด้วย
คุณผู้ชมคะอยากชี้แจงนิดนึงค่ะว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้นะคะ
ซึ่งเป็นบ้านของคุณยายน้องจีน่านั้น
ถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ห่างจากบ้านตัวน้องจีน่าประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็ที่จุดสังเกตอย่างหนึ่งที่ทีมข่าวได้พบนะคะ
ว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้อยู่ห่างจากป่ากระชาย
ซึ่งป่ากระชายอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านนะคะห่างไปเพียงยี่สิบเมตร
ถ้าเกิดว่าบ้านป่าตากระชายดังกล่าวนี้ป่ากระชายถ้าคุณผู้ชมยังจำได้
ป่ากระชายเป็นจุดที่คุณพ่อน้องจีน่าได้ยินเสียงว่ามีเสียงเด็กร้อง
ในวันแรกก่อนที่จะพบตัวลูก
ซึ่งตัวคุณพ่อเองพร้อมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ร่วมกันเดินค้นหาตัวน้องในป่ากระชาย
ซึ่งป่ากระชายอยู่ห่างไปประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
พบว่าในตลอดทั้งคืนนั้นไม่มีเสียงเด็กร้อง
หรือว่าไม่เจอเด็กแต่อย่างไรนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาดูนะคะ
จะพบว่าบ้านของคุณยายดังกล่าวนี้นะคะ
ถือว่าอยู่ใกล้กับทั้งสวนกระชาย

แล้วก็อยู่ห่างจากบ้านเพียงสองร้อยเมตร
ตลอดการเก็บพยานหลักฐานในค่ำคืนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงจะมุ่งหาหลักฐานสำคัญสองชิ้น
แล้วก็เป็นหลักฐานที่ถือว่ายังไม่ค้นพบ
ก็คือกางเกงแล้วก็ผ้าขาวม้านะคะ

ยังให้สื่อมวลชนปักหลักอยู่ด้านนอก
มีอีกหลากหลายสื่อมวลชนคอยติดตามความเคลื่อนไหว
ของการที่จะเก็บพยานหลักฐานสำคัญของสองช่องนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าแล้วก็กางเกงอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมพบว่าในส่วนของการหายตัวไปของน้องจีน่าก่อน
จะพบตัวนะคะในวันที่แปดที่ผ่านมานั้น

เป็นบ้านที่มีคนอาศัยอยู่ทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ
ก็คือจะเป็นคุณตาของน้องจีน่านะคะ
ซึ่งเป็นตาเลี้ยงแล้วก็เป็นคุณยายแท้ของน้องจีน่า
รวมไปถึงมีการอ้างว่าเด็กวัย เจ็ดถึงแปด ขวบนะคะ
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของยายน้องจีน่า
หรือว่าเป็นลูกของตาน้องจีน่าอาศัยอยู่ด้วยเป็นเด็กนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมข่าวได้พบว่าบริเวณใต้ถุนบ้าน

มีของเล่นเด็กแล้วก็มีหนังยางของเด็กวางอยู่นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเก็บไปตรวจสอบต่อไป
นี่คือความเคลื่อนไหวของการตรวจค้นหาพยานหลักฐานสำคัญ

สรัญพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณชมพู่สรรพัฒน์และทีมข่าวของเราด้วยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เรารายงานสดระหว่างที่เจ้าหน้าที่
ได้มีการตรวจค้นบ้านของคุณยายของน้องจีน่านะคะ
อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นถึงแม้ว่านายอาผะจะ
ให้การรับสารภาพแล้วก็ซัดทอดเชื่อมโยงไปอีกหลายคน
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนในการเก็บพยานหลักฐาน
ดังนั้นก็จะได้เห็นภาพนี้แหละการไปตรวจค้นที่บ้านของคุณยาย
ของน้องจีน่าเพื่อหาหลักฐานเพิ่มด้วยนะคะ
ก็คือคนที่ไปเจอน้องจีน่าวันที่เจอที่กระท่อมนั่นแหละ
กับภรรยาของเขาคือเขาเป็นลุงกับป้านะฮะ

แล้วก็มีชาวบ้านอีกคนนึงไปเจอแต่ที่นายอาผะได้ซัดทอดเอาไว้เมื่อวานนี้
ว่ามีลุงกับป้ามาจ้างเขา เพื่อให้เอาจีน่ามา
แล้วลุงกับป้าที่จ้างเขาเนี่ยก็เอาจีน่าไปฝากไว้กับชาวบ้านอีกคนนึงเนี่ย
เป็นลุงกับป้าอีกคนนึงนะฮะอีกชุดหนึ่ง
ไม่ใช่ชุดของจบูสือที่เขาไปเจอวันนั้นนะฮะ
ใช่เมื่อสักครู่นี้จบูสือก็เลยยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับผมนะ
ผมไม่ได้เกี่ยวเลยไม่มีทางที่จะทำร้ายน้องจีน่าแน่นอน
แต่ลุงกับป้าอีกลุงกับป้านึงเนี่ยเอาไปทำไมแล้วจะเป็นจริงอย่างที่อาผะบอกหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าอาผะก็พูดวกไปวนมาตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวค่อยขยายผลไปนะครับ
ส่วนนี้คือตำแหน่งของจุดต้องสงสัยบ้านต้องสงสัยที่จะเกี่ยวข้องกับการอุ้มน้องจีน่าไป
บ้านยายของน้องจีน่าที่ไปค้นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับบ้านนางนาคะเนี่ยนะครับ
มีอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากบ้านของนายอาผะ ห้าสิบเมตร
ส่วนบ้านนายอาผะห่างจากบ้านน้องจีน่าสองร้อยเมตรนะนายอาผะก็เป็นเพื่อนกับคุณพ่อของน้องจีน่านะครับ
แล้วก็ไปที่บ้านของน้องจีน่าเนี่ยอยู่บ่อยนะครับความคืบหน้าทางคดีวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจตรีพิเชษจีรานันตสินผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ไปประชุมความคืบหน้าคดีกับพนักงานสืบสวนสอบสวน ที่สพแม่แตงนะครับ
วันนี้ก็แบ่งการทำงานชุดสืบสวนสอบสวนกันเป็นชุดๆไปตลอดทั้งวันก็มีหน่วยต่างๆชุดต่างๆเข้ามา รับคำสั่ง
หรือว่ารายงานความคืบหน้านะครับโดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมหากจะต้องคุมตัว
นายอาผะไปชี้จุดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ แต่จะออกหมายจับเร็วหรือช้า
นายอาผะเกี่ยวกับคดีน้องจีน่าก็ถือว่าไม่มีผลกับการคุมตัว
เพราะตอนนี้ตำรวจคุมตัวนายอาผะ
ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย
นี่นะฮะตอนนี้คุมตัวอยู่ในข้อหาตรงนี้ก่อนนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีการจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุกับนายอาผะเพิ่มอีกสามคน
เรื่องนี้ทางตำรวจยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยหลักเท่านั้น
ก็คือนายอาผะเพื่อจะขออนุมัติศาลออกหมายจับก่อน
ก็จะทำควบคู่กับการขยายผลจากนายอาผะนี่แหละ

การขอสารออกหมายจับนายอาผะจะมีอยู่สามข้อหาด้วยกันนะครับ
ที่ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติศาล
คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบีดามันดามีเรื่องนวงเหนียวกักขัง
แล้วก็เรื่องการเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักร

ส่วนที่ยังไม่สามารถขอหมายจับได้ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงถึงตัวนายอาผะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องรวบรวมให้ครบถ้วนก่อน
โดยเฉพาะการรอหลักฐานสำคัญทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะได้มัดตัวผู้ต้องหาให้รัดกลุ่มที่สุดนะครับ
วันนี้ตำรวจเชิญชาวบ้านในพื้นที่แปดคนนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่ห้าคนเป็นเด็กผู้ชายด้วยนะครับ

นี่ฮะก็มีนายจบูสือที่เป็นลุง
มีเพื่อนบ้านที่ชื่อนางสาวดอเร
มีตาของน้องจีน่าคือนายสิทธิพงศ์นะครับ

ลักษณะของการมาสอบถามข้อมูลนะครับ

จากนั้นก็นำเข้าไปสอบปากคำนะครับ
น้าสาวของน้องจีน่าให้ข้อมูลว่า

แล้วก็มาขอข้อมูลมาสอบปากคำต่าง

ในไม้นี่คือลูกเลี้ยงของนายอาผะ
ไม้ที่ชื่อจริงชื่อนายจักรนะครับ

ด้วยหลังจากเคยสอบไปแล้วครั้งหนึ่งตอนที่พยายามไปหาตัว
นายอาผะที่บ้านแล้วก็ไม่เจอนะนี่เป็นครั้งแรกที่จะนำ
มาสอบสวนสอบปากคำอย่างเป็นทางการเพื่อประกอบสำนวนคดี
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็ตามคดีนี้อยู่
นะครับที่สพเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่าการเรียก
สอบปากคำในวันนี้ส่วนใหญ่ล้วนแล้วเป็นคนใกล้ชิดกับครอบ
ครัวน้องจีน่าซึ่งไม่แน่ชัดว่าประเด็นในการสอบปากคำจะ
เกี่ยวข้องหรือมุ่งเน้นไปที่ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว
หรือเปล่าหรือว่านายอาผะจะซัดทอดไปถึงใครอะไรยังไง
บ้างนอกจากตำรวจในพื้นที่แล้ววันนี้ทางกองปราบแล้วก็
ตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์หรือปคม ก็มาร่วมคลี่
นะครับบอกให้ปคมกับกองปราบมาร่วมคลี่คลายคดีนี้
มาขยายผลคดีนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ยังไม่พบความเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการค้ามนุษย์นะฮะ
เราได้รับข้อมูลจากการประชุมในวันนี้ของเจ้าหน้าที่นะครับ
มุ่งเน้นแบ่งกลุ่มพยานที่เรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็เน้นค้นหาพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
มีชุดสืบสวนแล้วก็ชุดสอบสวนชุดสอบปากคำเนี่ย
มุ่งเน้นไปที่นายอาผะกับคนที่นายอาผะซัดทอดแล้วก็พยานแวดล้อม
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐานอื่น
ไปตรวจสอบเส้นทางต่างของนายอาผะ
แล้วก็จะไปตรวจสอบหลักฐานสำคัญก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือของนายอาผะ
เพื่อจะเชื่อมโยงดูว่าได้มีการติดต่อกับใครอะไรยังไงบ้าง
ในช่วงที่เด็กหายตัวไปหรือว่าก่อนที่เด็กจะหายตัวไป
หรือหลังจากที่เจอตัวเด็กแล้วตอนนั้นก่อนที่จะเจอตัวเด็กนายอาผะ
ได้ติดต่อกับใครอะไรยังไงไหม
ญาติทั้งสามคนที่ไปเจอน้องจีน่าที่กระท่อม
เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการสอบปากคำอย่างละเอียดไม่พบพิรุษนะครับ
แยกสอบแต่ละคนในช่วงเวลาเดียวกันทุกคนให้ข้อมูลตรงกัน
ถึงการไปเจอน้องจีน่าที่กระท่อมที่บอกว่าเดินไปตามหมอดูบอก
แล้วก็ไปเจอจริงรวมทั้งยังตรวจสอบการใช้มือถือ
ทั้งสามคนพบว่าไม่เคยมีการติดต่อพูด
คุยสื่อสารอะไรกับนายอาผะเลยทั้งช่วงก่อนเกิดเหตุเด็กหายตัว
ระหว่างเกิดเหตุหรือว่าหลังเกิดเหตุก็เลย ปล่อยตัวไปนะฮะ
ไม่มีอะไรที่จะต้องมีการสอบต่อจากข้อพิรุษเพราะไม่ครบข้อพิรุษนะครับ
คุณผู้ชมครับประเด็นนี้สำคัญค่ะเราตรวจสอบให้เพิ่มเติม
ก็คือประเด็นเรื่องของการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับกายภาพของน้องจีน่าค่ะ
ขอย้ำอีกรอบนึงแล้วก็ขยายผลตรวจสอบให้เพิ่มนะคะประเด็นก็อยู่ตรงที่ว่า
ตอนที่เจอน้องไม่พบว่าตามร่างกายของน้องมีร่องรอยของยุงกัด
แมลงสัตว์กัดต่อยแม้แต่นิดเดียวไม่มีเลยนะคะ
อดคล้องกับข้อมูลการตรวจกระเพาะอาหารคือคนร้ายเนี่ยบอกว่าเอากล้วย
วางเอาไว้ให้แล้วก็กลับลงมาทีมแพทย์ประเมินแล้วว่าน้องจีน่าไม่มีอาการอิดโรย
หิวโหยเหมือนขาดอาหารหลายวันนะคะไม่ได้มีอาการแบบนั้นเลยสิ่งนี้นะคะ
เป็นข้อบ่งชี้ที่สามารถยืนยันได้ว่าน้องจีน่าน่าจะเพิ่งถูกนำมาทิ้งไว้ที่กระท่อมที่พบตัวน้องอะค่ะ
ช่วงเวลานั้นนายอาผะอยู่กับตำรวจที่ปากถ้ำ
ก็เลยทำให้ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าน้องจีน่าถูกนำมาทิ้งไว้
ไม่ได้เดินขึ้นไปเองและจะต้องมีคนร่วมก่อเหตุด้วยนะคะ
ตรงนี้สำคัญตำรวจกำลังขยายผลอยู่ ทีมข่าวก็ตรวจสอบประเด็นนี้เพิ่มเติม
กับทางพันธุ์ตำรวจเอกวาทีอัศวุฒิมังกุลรองผู้บังคับการนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าจากการตรวจหาอาหารในกระเพาะของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่
ทำได้ยากนะคะมันทำได้ค่อนข้างยากเพราะว่าระบบย่อยอาหารอยู่ในช่องท้องเนี่ยค่ะ
มันยังย่อยอยู่ ทำได้ก็แค่ดูจากสภาพภายนอก
ดูท่าทางว่าอิดโรยไหมหิวโหยไหมดูเหมือนขาดอาหารไหม
ดังนั้นการตรวจจากผู้เสียชีวิตมันจะง่ายกว่าค่ะ
ว่าในกระเพาะอาหารได้กินอะไรหรือเปล่าก็คือผ่าช่องท้องตรวจดูมันก็จะรู้เลย
ว่าในกระเพาะมีอะไรแต่น้องจีน่าคือเป็นข่าวดีคือน้องเนี่ยแข็งแรงดี
รอดชีวิตปกติดีดังนั้นจะตรวจว่ามีอาหารอะไรอยู่ในท้องเนี่ยมันยาก
ก็ดูได้แค่สภาพร่างกายภายนอกถึงก็พอจะอธิบายได้ว่าน้องไม่ได้อิดโรย
น้องไม่ได้ดูเหมือนหิวโหยขาดอาหารนะคะตรงนี้ก็เลยยังยังให้ข้อมูลที่ชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
ว่าตกลงแล้วมีคนคอยดูแลให้น้องกินอะไรบ้างหรือเปล่าลักษณะประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยรู้แค่นี้ว่าน้องยังดูเหมือนแข็งแรงดี แต่วันที่ไปเจอที่กระท่อมเนี่ยดูโดยสายตาก็
คือทุกคนก็มองตรงกันแล้วฮะว่าไม่เหมือนกับเด็กที่แบบโอ้โหอยู่คนเดียวกลางป่า
กลางเขามาตั้งแต่เย็นวันที่ห้ากันยายน หลายเรื่องค่ะทั้งเรื่องของการกิน
เรื่องของการขับถ่ายเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะอยู่ตรงนี้คนเดียว
อ่าท่านผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปดูคำสัมภาษณ์หรือว่าการให้การของนายอาผะนะฮะ
นายอาภานี้อายุสี่สิบสี่ปีนะครับเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีลักพาตัวน้องจีน่า
หลังจากน้องจีน่าถูกลักพาตัวไป ห้า กันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
จากบ้านที่หมู่บ้านห้วยฝักดาบตะบนอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ก็ออกค้นหานะฮะหายังไงก็หาไม่เจอ
วันรุ่งขึ้นหกกันยายนพ่อกับแม่ของน้องจีน่า
ได้รับโทรศัพท์จากญาติที่อยู่ที่อำเภอเชียงดาว
บอกว่ามีผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวบ้านคือแม่จีน่าเป็นชาวลาหูนะ
ทักว่ามีชายรูปร่างสูงใหญ่อุ้มน้องไปทิ้งไว้ในถ้ำ
และน้องกำลังหิวคนที่ลักพาตัวไปเป็นคนที่สนิทกับครอบครัว
เข้านอกออกในบ้านของเด็กได้
พ่อน้องจีน่าก็เลยสงสัยไปที่นายอาผะเลยว่าลักพาตัวลูกสาวไป
เพราะว่ามาที่บ้านบ่อยแล้วก็เด็กก็คุ้นเคยให้อุ้มได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวนายอาผะไปสอบปากคำตั้งแต่วันนั้นนะครับหกกันยายน
นะครับ นายอาผะปฏิเสธก่อนเลยนะครับบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องจีน่านะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบต่อพบว่านายอาผะเป็นคนหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วย
ควบคุมตัวไว้ก่อนเลยดำเนินคดีในข้อหานี้นะครับ
จากนั้นเจ็ดกันยายนนายอาผะยอมรับสารภาพ ว่าลักพาตัวเด็กไปจริง
โดยหลังจากอุ้มเด็กมาจากบ้านนำไปทิ้งเอาไว้ที่ปากถ้ำบนเขา
บอกว่าเอาไปบูชายันเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ได้ทำร้ายปล่อยทิ้งเอาไว้เฉย
แล้วก็ทิ้งกล้วยเอาไว้ให้หนึ่งลูกเอาไว้ให้กินประทังชีวิต
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำนายอาผะไปค้นถ้ำทั้งสองแห่งตามที่กล่าวอ้าง
แต่ไม่เจอนะครับไม่มีสิ่งของอะไรตกอะไรเลย
นายอาผะก็ให้การวกวนบอกโอ๊ยผมจำจุดไม่ค่อยได้
สงสัยอยู่ที่บ่อน้ำมั้งก่อนที่เขาจะไปเจอกันที่กระท่อม
วันที่แปดกันยายนนายอาผะเนี่ยถูกเค้นสอบอย่างหนักนะฮะ
ช่วงเช้าเนี่ยพาไปชี้จุดที่ถ้ำนะไม่เจอนะ
เอาไปปล่อยสระน้ำจนมีญาติสามคนไปเจอที่กระท่อมนะครับ
อยู่กระท่อมเชิงดอยคนละทางกับเขาที่มีปากถ้ำที่เอาไปทิ้งเลยนะครับ
พอนำตัวนายอาผะมาสอบปากคำอีกรอบอ้างว่า
นางสาวการซินีจัตตาอายุยี่สิบหกที่เป็นลูกเลี้ยงของเขา
เป็นคนบงการให้เขาลักพาตัวน้องจีน่า นี่ฮะทำให้ลูกเลี้ยงคือการซินีเนี่ยต้องรีบมาหาตำรวจเลย
แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องเลยกับการลักพาตัวเด็ก
คนนี้นะฮะที่ใส่เสื้อสีแดงให้สัมภาษณ์กับเราในวันนั้นเนี่ยเธอก็ยืนยันบอกโอ้โหนี่หนูออกจากบ้านมาเป็นเดือนแล้วนะ
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่เคยติดต่อกับอาผะเลยมาอะไรมาอ้างอะไรหนูได้
เก้ากันยายนนายอาผะให้การใหม่อีกอ้างว่ามีญาติของแม่น้องจีน่าสามคนเป็นผู้ชายสองคนกับผู้หญิงหนึ่งคน
อยู่ที่เชียงดาวว่าจ้างให้เขาอุ้มน้องจีน่าเพื่อเอาไปขายต่อ
ซึ่งกลุ่มที่โดนซัดทอดไม่ใช่กลุ่มญาติของแม่น้องจีน่าที่ไปเจอตัวที่กระท่อมนะฮะ
คนละกลุ่มกันนะครับ ทำให้จนถึงตอนนี้พนักงานสอบสวนสพแม่แตง
แล้วก็ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้องขยายผลเรียกบุคคลต่างมาให้การมาให้ปากคำกันแบบโอ้โหแทบหมดเลย
เนี่ยวันที่ไปหาบนถ้ำนายอภะนั่งเสื้อม่วงเนี่ยหาตั้งนานลงไปใน ปล่องถ้ำทั้งสองถ้ำก็ไม่เจอตัว
นายอเผาโอ้ผมจำไม่ค่อยได้สงสัยอยู่สระน้ำมั้งอยู่ดีเอาเขาเจอกันที่กระท่อมตรงนู้นนะฮะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะติดตามข่าวเรื่องของน้องจีน่าตั้งแต่ต้น
นายอาผะเนี่ยให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันเลยสักวันเดียวตอนแรกบอกไม่เกี่ยว
แล้วก็บอกว่าไปทิ้งไว้ปากทางเข้าถ้ำแล้วก็บอกว่าไปทิ้งเอาไว้ที่สระน้ำ
แล้วก็ซัดทอดไปบุคคลอื่นซึ่งบุคคลอื่นเหล่านี้เขาก็ออกมาปฏิเสธกันยกใหญ่
ทีนี้ค่ะไปที่บ้านของนายอาผะกันอีกสักรอบดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลานสาวของนายอาผะผู้ต้องสงสัยอะค่ะพาทีมข่าวของเราไปสำรวจภายในบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ครับ
คือวันนี้ที่ทีมข่าวของเราไป ในไม้ลูกเลี้ยงไม่อยู่บ้านนะคะ
นี่ค่ะภรรยาของนายอาผะก็ไม่อยู่บ้านนะคะหลานสาวเป็นคนพาทีมข่าวของเราไปดู
บ้านเป็นแบบนี้ค่ะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงผนังบ้านเป็นไม้ไผ่สาร
ในบ้านมีแกลลอนนมจืดสองแกลลอนอยู่ในบ้านนะคะ
แกลลอนใบแรกเนี่ยค่ะอยู่ติดกับผนังบ้านแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วย
แกลลอนอยู่ข้างเตาถ่านทั้งสองแกลลอนไม่มีนมนะคะ
มีน้ำเปล่าค่ะแล้วก็มีตะกอนฝุ่น
ทีมข่าวพบกล่องนมแล็กตาซอยเป็นกล่องเปล่านะคะ
แต่มันมีจุดสังเกตตรงนี้ค่ะมุมกล่องถูกตัด
ปากกล่องมีลักษณะคล้ายถูกตัดเหมือนเพื่อที่จะเทนมใส่ภาชนะอย่างอื่น
นี่ค่ะถูกตัดเอาไว้แบบนี้ ในบ้านก็มีเสื้อผ้าแขวนอยู่
มีข้าวของเครื่องใช้ ที่นอนของนายอาภา
ปลั๊กไฟก็ยังเปิดใช้งานปกติ
บนชั้นวางของที่อยู่ในบ้านที่แขวนอยู่อะค่ะ มีมีดดาบครับ
มีมีดพกสั้น มีอาวุธมีคมมีคันธนู
จากการสังเกตรอบบ้านของนายอาผะนะคะ
มีขวดน้ำอัดลมลิตรครึ่งอยู่สี่ขวด กองเรียงอยู่ข้างบ้าน
แล้วก็มีบางขวดใส่น้ำเปล่าเอาไว้
ขวดน้ำอัดลมที่เจอที่บ้านนายอาผะค่ะ
เป็นยี่ห้อเดียวกันและขนาดเดียวกันกับที่ใส่นมแล้ววางอยู่บนกระท่อม
ในวันที่เจอตัวน้องจีน่าด้วยนะคะ
มีกระสอบปุ๋ยเคมีแขวนอยู่หน้าประตูบ้านด้วยค่ะ

หลานสาวของนายอาผะให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
คือหลังจากที่เจอน้องจีน่าแล้ว
แล้วก็ไม่กลับมานอนที่บ้านอีกเลย
ทีมข่าวก็สังเกตเห็นรังต่อหัวเสือรังหนึ่งอยู่ติดกับกิ่งไม้บนคานหลังคาค่ะ
บันไดทางขึ้นบ้านของนายอาผะค่ะนี่นะคะ
เพื่อนบ้านของนายอาผะก็เลยบอกว่าคือนายอาผะเองเนี่ยนะ
เป็นชนเผ่ามูเซอร์แดงมีความเชื่อเรื่องผี
ก็เลยเอารังต่อหัวเสือมาแขวนไว้เหนือบันไดบ้าน
โบราณเขาเชื่อแบบนี้ค่ะนางนานาเพื่อนบ้านบอกนะ
เขาเชื่อว่าเป็นการกันพูดผีป้องกันสิ่งชั่วร้าย
ก็เนี่ยค่ะเอารังตัวต่อไปแขวนเอาไว้
ตอนแรกเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่เชื่อว่านายอาผะจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องจีน่า
แต่พอเห็นแกลลอนกล่องนมขวดน้ำที่บ้านของนายอาผะ
แล้วมันตรงกับกระท่อมที่เจอตัวน้องจีน่า
เพื่อนบ้านบอกก็เนี่ยสิ่งที่เจอมันก็ทำให้รู้สึกผิดสังเกตจริง

ป้องกันไม่ให้ผีเข้าค่ะ ความเชื่อแบบนี้ค่ะ
ชนเผ่าสมสมัยก่อนค่ะ สมัยปู่ตายายเขาเชื่อแบบนี้ค่ะ
อาผะเขาเคยเห็นเห็นเขาไหมว่าอยู่ที่บ้านเขาเคยประกอบพิธีกรรมอะไรเกี่ยวกับความ ในวันที่เขาเอารังต่อมาไว้นี่พี่เห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นเหมือนกัน ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกัน น่าจะไปไปไม่ได้ แต่เท่านี้น่าจะไปไปได้ค่ะ ทำไมตอนแรกถึงไม่เชื่อว่าอาผะอุ้มเด็ก ก็เขา

ตำรวจสพแม่แตงบอกว่าแม่พอเจอหลักฐานต่างมันคล้ายกับที่
กระท่อมที่เจอน้องจีน่าเนี่ยก็คงต้องสอบกันหน่อยนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้ไม้นะครับบ้านบ้านก็อยู่ใกล้ห่างไปคือถือว่าอยู่ไม่ห่างกันมากฮะสองร้อยเมตรเนี่ย
นะครับ คือไม้ไม่อยู่บ้านนะครับไม้ไปอยู่ที่
ดอยวันนี้ไปทำสวนกล้วยอยู่ก็เลยต้องโทร
เรียกลงมาให้กลับมาที่บ้านพักหน่อยนะครับ
ไม้เนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าหลังจากแม่ของเขาถูกเรียกไปสอบปากคำ
แม่ไม่ได้กลับมาที่บ้านห้วยฝักดาบเลย
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าไปเจอพวกกันลอนขวดนม
อยู่ในบ้านสองแกลลอนนะครับ
ยืนยันว่ากัลลอนนมที่ถูกนำมาใส่เอามาเก็บเนี่ย

ไม่ใช่กัลลอนนมที่ซื้อมาให้จีน่าดื่มอย่างแน่นอน

เพราะเขาไม่ได้ซื้อเขาไม่ได้ดื่มด้วย
ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเอาขึ้นไปไว้บนบ้าน
แล้วไม่เคยรู้มาก่อนด้วยกับข่าวที่มีกระแสข่าวว่านายอาผะพ่อเลี้ยงของเขา
ชอบเด็กผู้หญิงอยากเลี้ยงเด็กผู้หญิง
อยากมีลูกเป็นเด็กผู้หญิงเขาบอกเขาไม่รู้
แล้วไม่รู้ด้วยว่าเคยมีลูกมาก่อนหรือเปล่า
รู้แค่ว่านายอาผะเขาก็มีเมียหลายคน
ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาขอยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยทั้งสิ้น

เธอก็บอกว่าหลังจากเจอน้องจีน่าก็รู้สึกสบายใจที่น้องกลับมาอย่างปลอดภัย

หมู่บ้านนี้มาหลายปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์อุ้มเด็กลักพาตัวเด็กมาก่อนเลยจริง
และไม่คาดคิดว่าคนร้ายจะนำเด็กไปปล่อยทิ้งไว้บนกระท่อม
ส่วนที่ไปเจอน้องบนกระท่อมเนี่ยค่ะ
ภรรยาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นการไปค้นหาตามการบอกเล่าของหมอผี
ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านมั่นใจว่าต้องมีคนนำเด็กไปวางทิ้งไว้คล้ายกับเป็นการจัดฉากคืนน้องจีน่าที่กระท่อมตรงนั้น
ภรรยาผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบบอกว่ามันมีพิรุธนะคะ
คนที่ไปเจอน้องจีน่าค่ะ ทั้งลุงป้าและเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
เพราะว่าก่อนจะเจอตัวน้องจีน่าเจ้าหน้าที่นำตัวนายอาผะไปชี้จุดที่ปากถ้ำบนดอยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีคำสั่งห้ามชาวบ้านทุกคนออกค้นหาเพียงลำพังคือห้ามเลยอะ
ห้ามออกไปโดยไม่มีทหารตำรวจหรือกู้ภัยขึ้นไปด้วยแต่ทำไมสามคนนี้ฝ่าฝืน
ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ไม่ให้ใครไปด้วยเลยแล้วก็เดินเท้ากันไปสามคนแล้วก็ไปเจอน้องจีน่าที่กระท่อม
กาสามคนนี่ค่ะ พี่ก็มองตรงนี้ค่ะ ว่าให้พาเจ้าหน้าที่ไปด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วสามคนนี้เขาเห็นบอกว่าสองคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่ด้วย ไม่
เคยเห็นค่ะ ลุงกับป้าใช่ไหมคะ ตัวลุงกับป้าที่ว่าเป็นคนไปเจอนั่นคือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ไม่ได้อยู่

ตัวพี่เองก็เลยไม่เชื่อ ไม่เชื่อ

ไม่มีใครเชื่อตรงนี้ค่ะว่ามันเป็น
ไม่ใช่ชมเป็นคริสเตียนหมดเลยค่ะ แปลว่าตัวพี่เองคือไม่เชื่อว่า

ท่านผู้ชมครับประเด็นหนึ่งที่ตำรวจต้องขยายผล
ก็คือผู้ที่ไปเจอน้องจีน่าก่อนสามคนแรก
เขาบอกเขาไปหาตามที่หมอดูบอกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขยายผลให้มันสิ้นข้อสงสัยนะครับ
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค ห้า
บอกว่าเป็นที่แน่ชัดนะครับว่ามีคนนำน้องจีน่า ไปเอาไปวางเอาไว้ที่จุด ที่พบตัวน้อง
เพราะน้องไม่สามารถจะไปได้ด้วยตัวเอง
ตอนนี้เหลือคือรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อให้ได้หลักฐานชัดเจนในการดำเนินคดีกับคนก่อเหตุและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
การสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องและผู้ต้องสงสัย
ตำรวจได้มีการสอบปากคำหมอผีที่ชาวบ้านที่ไปเจอบอกเอาไว้เนี่ย
ตำรวจสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานนี้
ไม่ได้มีท่าทีกังวลอะไรให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
นายปะแต๋บอกกับตำรวจบอกว่าทำนายโดยใช้ความรู้สึกของตัวเอง
รวมถึงความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการอุ้มน้องจีน่าแต่อย่างใด
ตำรวจได้ปล่อยตัวทั้งหมดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เพื่อเอาไว้ตรวจสอบพยานหลักฐานต่างตอนหลัง
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านของนายปะแตจธีนะครับ

แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกเดี๋ยวขอขอชี้แจงหน่อยนะครับ

วันนี้ไม่เจอนะครับที่หน้าบ้านนี่ประตูปิดนะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะครับ
ชาวบ้านเนี่ยก็มารวมตัวกันที่หน้าบ้านนายปะแต๋ด้วยนะครับ
คือเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม
มีสื่อมวลชนมาติดตามทำข่าวแถวนี้กันเยอะจังนะครับ

ก็จะพูดได้แต่ภาษาท้องถิ่นชาวเผ่าลาหูด้วยนะครับ
ก็ทำให้สื่อสารค่อนข้างลำบากหน่อยแต่ว่ามีร่ามภาษาลาหูที่เราได้เจอนะครับ
ให้ข้อมูลนะครับบอกว่านายปะแต๋ความจริงไม่ใช่หมอผีนะครับ
แต่เป็นผู้นำทางด้านวัฒนธรรมของหมู่บ้านหรือผู้นำทางจิตวิญญาณ
ชาวบ้านเรียกว่าตาลาป่า หากเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงจะเรียกว่าตาลามา
มีหน้าที่ทำนายพยากรให้กับชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือเวลาไม่สบาย
ไข้ได้ป่วยฝันไม่ดีของหายหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่
หากมีคนจากต่างหมู่บ้านมาให้ช่วยพยากรก็จะเอาข้าวสารอาหารแห้งเทียนไข
ได้สายสินมาประกอบพิธี นายปะแตหรือว่าตาลป่าจะอัญเชิญสื่อสารเทพเจ้า
อือซา โดยบริกรรมคาถาผ่านเครื่องขันต่างๆหรือว่าต่อตานะครับเขาเรียก
เครื่องขันตั้ง ซึ่งเครื่องขันตั้งจะประกอบไปด้วยไม้ไผ่สารสำลีเงิน
ข้าวโพดผ้าสีขาวสีเหลือง แล้วจะทำการบริกรรมคาถาเพื่อสื่อสารกับเทพเจ้า
จากนั้นจะแนะนำคนที่มาปรึกษาว่าให้ไปแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้ หรือถ้าของหาย
ก็จะแนะนำว่าต้องไปหาที่ไหนซึ่งแม่นมากอันนี้ชาวบ้านบอกนะครับ
จนมีคนมาให้ทำนายเยอะมากทั้งคนในพื้นที่และต่างจังหวัดซึ่งชาวบ้านต่างพากัน
นับถือในฐานะผู้นำชุมชนด้านวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณเขาบอกว่าไม่ใช่
หมอดูไม่ใช่หมอผี ส่วนพิธีกรรมในการเส้นไหว้บูชายันยืนยันว่าชาวลาหู
ไม่เคยมีพิธีเอาคนไปเส้นไหว้ตามที่มีข่าวออกมาจะมีก็แต่เอาหมูเอาไก่ไปเส้นไหว้
เจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อให้หายป่วยตามความเชื่อของชาวลาหูเท่านั้น ประเด็นที่ว่า
ตำรวจล็อกตัวนายปะแต๋ไปสอบเกี่ยวกับคดีน้องจีน่ายืนยันว่าไม่ใช่การล็อกตัว
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยอย่างล่ามภาษาลาหูที่บอกกับเราบอกว่าเธอก็อยู่กับ นายปะแต๋ตลอดนะฮะอยู่ทั้งวันเลย
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีตำรวจโทรมาหาแล้วเชิญไปให้ปากคำ เพราะมีข้อสงสัยเรื่องการทำนาย
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับการหายตัวไปของน้องจีน่าหรือไม่ ซึ่งนายปะแตก็ยืนยันตลอดว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเกี่ยวข้องเลย
ซึ่งนายปะแต๋พร้อมกับตัวของล่ามแล้วก็ลูกหลานของนายปะแต๋รวมเก้าคนก็นั่งรถกระบะไปกัน
ออกจากหมู่บ้านลงเขาไปขึ้นรถตู้ของตำรวจที่สพนาหวาย แล้วไปให้ปากคำกับตำรวจที่ภูธรจังหวัดเชียงใหม่
แยกห้องกันสอบสอบเสร็จตอนสามทุ่ม กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ตีหนึ่งนะ
ส่วนตัวคนที่เป็นล่ามให้กับนายปะแตเนี่ย บอกว่าเขาต้องมีล่ามเพราะว่านายปะแตเขาพูดได้แต่ภาษาลาหู
แต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าหลังจากน้องจีน่าหายตัวไปแม่ของน้องจีน่าซึ่งอยู่หมู่บ้านฝักดาบได้โทรศัพท์มาหานายจบูสือพี่ชายซึ่งเขาอยู่ที่เชียงดาว
เพื่อให้เดินทางไปช่วยค้นหาน้องจีน่านะครับจนกระทั่งนั่นแหละเขาก็ไปหากันเจอ
แตงเขาบอกว่าหาไม่เจอแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็จะบริกรรมคาถาของเขา
แล้วก็จากนั้นเขาก็จะสื่อสารกับเทพนะคะเทพเจ้าที่คนละหูเรานับถือนะคะ
ก็คือเทพเจ้าอุตสาจากนั้นเนี่ยเหมือนมีนิมิตอะค่ะ
นิมิตเหมือนฉายหนังอะค่ะเหมือนฉายสไลด์
เขาจะแวบเข้ามาในสมองหรือว่ามาในจิตโดนจิตแล้วก็บอกว่า
ยังอยู่ตรงนี้นะยังไม่เสียชีวิตนะก่อนนี้จะเจอนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

อยู่บ้านค่ะ เราเรารู้ข่าวน้องจีน่านี่เรารู้ในโทรศัพท์กับในมือถือนะ
ในมือถือกับในโทรทัศน์อะ เราก็ไม่รู้ว่าเออน้องเขาหายไง
ก็แม่นนะคะส่วนตัวนี้คิดว่าแม่นนะ
เขาเชิญไปค่ะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของนายจ
สือก็คือหนึ่งในคนที่ไปพบน้องจีน่านะคะ
นางจิตราค่ะอายุ๒๓
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ไปหานายปะแต๋หรือตลป่านะคะ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมฟังไปก็คือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของหมู่บ้าน
เพื่อให้ช่วยนิมิตค้นหาน้องจีน่าให้หน่อย
ป้าของเธอคือนางนาคาจูเป็นคนโทรไปขอให้ช่วย
เธอก็เลยไปหานายปะแต๋หรือว่าตลป่านะให้ทำพิธีสื่อสารกับเทพเจ้า
แล้วก็ช่วยบอกหน่อยว่าคนร้ายซ่อนน้องจีน่าไว้ตรงไหนยังไง
สามีของเธอค่ะนายจบูสือก็เลยออกค้นหาตามคำบอกของนายปะแต๋จริง
จนไปเจอน้องจีน่าจริงเธอยืนยันว่าเธอกับสามีไม่เกี่ยวกับการอุ้มตัวน้องจีน่าไปเลย
เสียใจที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในการอุ้มน้องจีน่าไป
ทั้งทั้งที่เธอและทุกคนหวังดีกับน้องคือไปให้นายปะแต๋ใช้นิมิตดูให้จริง
พอเขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ไปหากันแล้วสุดท้ายเจอที่กระท่อมจริง
วันที่แปดค่ะ อืมตอนนั้นทราบข่าวได้ยังไงครับ

อืมโทรมาว่ายังไงบ้างครับ

แต่ละปากแต่ละปากบอกว่ายังไงบ้างครับ

บอกให้ไปหาฝั่งนู้นใช่ไหมคะ

แล้วก็เดี๋ยวโทรกลับมาอีกที

เรายืนยันได้ว่าเราไม่เกี่ยวข้องแน่นอน

รู้เห็นนู่นนี่นั่นนู่น

คือตั้งใจไปดูเพื่อที่จะช่วยหาเด็กจริง

มันจังหวะเป็นวันเดียวกับที่ตำรวจพานายอาผะขึ้นไปหาบนปากถ้ำบนเขา
ว่าเอ๊ะทำไมสามคนนี้ถึงไปเจอได้ที่กระท่อมเนี่ย

แต่มีชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงด้วยนะครับ

ชาวบ้านอีกคนนึงที่ไปเจอน้องจีน่าพร้อมกับลุงกับป้าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวดอเลนะครับ

เขาเป็นบ้านที่อยู่ข้างบ้านกับครอบครัวน้องจีน่าเลยนะ
คือวันนี้ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนในครอบครัวทั้งนั้นนะครับ
เราได้คุยกับนางสาวดอเลหนึ่งในคนที่ไปเจอน้องจีน่าหนึ่งในสามนะฮะที่อยู่ที่กระท่อม
ยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องการอุ้มน้องจีน่าเลยนะ
ส่วนคำถามที่ว่าอ้าวถ้าลุงกับป้าเขาบอกเขาไปหาตามคำบอกของผู้นำทางจิตวิญญาณ
หรือว่าหมอดูหมอผีอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะเรียกเนี่ยนะฮะแต่เขายืนยันว่าเขาคือผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยแล้วแล้วนางสาวดอเลไปด้วยยังไงทั้งทั้งที่เป็นคนในพื้นที่ เธอบอกว่าสาเหตุที่เธอไปด้วยไปกับ
น้องจีน่าเนื่องจากถูกชวนให้ขึ้นไป เพราะเธอคุ้นชินเส้นทางแถวนี้ ทันทีที่เจอน้องจีน่า
ตอนนั้นน้องจีน่าเหมือนกับกำลังเล่นของอะไรอยู่อยู่ที่กระท่อม
รับว่าตอนนี้เสียใจมากที่สังคมมองตัวเธอในทางไม่ดีนะ
แต่เธอเองเธอก็ไม่ได้รู้สึกกลัวหากต้องตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
รวมทั้ง นายปานโหลจาออด้วยนะครับที่อยู่ข้างบ้านนะบอกกับเราว่าไม่รู้จักกับเรื่องของหมอดูอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ที่ผ่านมาครอบครัวน้องจีน่า ก็ไม่เคยมีปัญหากับญาติพี่น้องในหมู่บ้านห้วยฝักดาบเลย
ยืนยันครับว่ายืนยันที่เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วยืนยัน ครับครับครับยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ
เขารู้จักหมอดูคนที่ไม่รู้ไม่รู้เลยยิ่งไม่รู้เลยผมยังไม่รู้
ตัวตัวแฟนรู้จักไหมอ่าเขาอยู่ปุ้นอยู่เชียงดาวอะเขายังไม่รู้เลย
เขามาจวนเขามาจวนทั้งแม่แม่ละอ่อน ทั้งแม่ละอ่อนแล้วก็ญาติพี่น้องที่ว่าที่ไปด้วยกันนะเขามาจวน
ชวนให้ขึ้นเพราะว่าเป็นคนที่รู้เส้นทาง
เพราะอันนี้อันนี้มันรู้เส้นทางเท่านั้นมันเป็นพื้นที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่นั่น เขาก็รู้
คือเขาเจ้าหน้าที่เขาไปอีกที่หนึ่งพวกนั้นก็ไปอีกที่หนึ่ง
ไปที่หนึ่งคือว่าย่าเขามาชวนย่าเขามาชวนตามตามความเชื่อของเขาบอกว่า
ไปตอนนี้ย่าก็มาชวนว่า เดี๋ยวพาหนูพาผมไปทางนี้หน่อย
ญาติเขาบอกงั้นทางญาติพี่น้องสองคนนั่นนะ เขาถูกคุยน้ำปุ้นแล้วก็
เขาบอกให้ไปตะวันออกบอกให้ไปตะวันตก
เขาบอกว่าดีใจเจอน้องแล้วดีใจเขาไม่กลัวอะไรสักอย่าง ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวเขาบอกไม่กลัว ไม่กลัวอะไรสักอย่าง ไม่กลัวตำรวจจะจับไม่ มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองใช่ไหม เขาบอกไม่กลัว อ่า เท่ากับว่าต้อง ค่ะ
รอการขยายผลกันต่อนะครับ ใช่ค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังอยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานเพิ่มเพราะว่ายัง
มีหลายประเด็นที่มันยังไม่สิ้นสงสัยจริง
นะคะดังนั้นเราก็ต้องตามคดีนี้กันต่อ ส่วน ครับ